พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้านการศึกษานะครับก่อให้เกิดโรงเรียนวังไกลกังวล
และมูลที่ทางการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ก็ได้มีการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ถ่ายทอดเรื่องราวความรู้หลักสูตรการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน
จากโรงเรียนวังไกลกังวลสู่โรงเรียนราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อเปิดโอกาสให้โรงเรียนต่างที่ขาดแคลนครู

สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างเท่าเทียม
ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ย้อนไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน
ได้มีการถ่ายทอดสดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ
ห้าสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งสถานีโทรทัศน์ขึ้น
เพื่อดำเนินโครงการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้เสริมสร้างประสิทธิภาพการเรียนการสอน
ให้ขยายไปสู่พื้นที่ชนบทที่ห่างไกล
เนื่องจากพื้นที่เหล่านั้นการเข้าถึงการศึกษาเป็นเรื่องที่ยากลำบาก
แม้จะมีโรงเรียนเปิดสอนในพื้นที่
แต่ก็ยังเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ขาดแคลนครูผู้สอน
ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา
โครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับโรงเรียนในถิ่นธุรกันดาล
ให้มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานเดียวกับโรงเรียนในเมือง
เนื่องจากการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม

โดยถ่ายทอดการเรียนการสอนหลักสูตรขั้นพื้นฐาน

ซึ่งเป็นโรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ถ่ายทอดสดในรูปแบบหนึ่งช่องหนึ่งชั้นเรียน
สอนโดยครูคนเดียวกันวิชาเดียวกันเวลาเดียวกัน
คุณภาพมาตรฐานเช่นเดียวกันกับนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม

การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสามารถแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น
และครูไม่ตรงสาขาวิชาที่มากไปกว่านั้น
คือนักเรียนในชนบทได้มีโอกาสเรียนกับครู
ที่มีความรู้ความสามารถเทียบเท่ากับเด็กในเมืองหลวง
เช่นเดียวกับสุวิมลกุณจันทร์ที่ครอบครัวมีฐานะยากจน
เส้นทางการศึกษาเกือบมืดสนิท
แต่เพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ส่งวางรากฐานการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาส
สุวิมลจึงได้เรียนต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
แม้จะประสบปัญหาครูไม่ครบชั้น
แต่กลับมีโอกาสได้เรียนกับโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
หรือครูตู้ครูพระราชทานสัญญาณจากฟ้า

รับการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล
ซึ่งเป็นโรงเรียนราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราก็ดีใจมากได้เรียนกับครูตู้
คือต้องเรียนกับทีวีอะค่ะแล้วคุณครูที่ที่อยู่ในทีวีอะค่ะ
เขาก็สอนดีแล้วเราก็เรียนได้เข้าใจมากเลย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วเราก็กลายเป็นแกนนำเพื่อนๆชวนแบบ
เฮ้ยถึงเวลาเรียนแล้วนะแบบครูมาแล้วครูมาแล้ว
เขาทำกิจกรรมอะไรเราก็ทำตามเขาปรบมือเราก็ปรบมือ
เขาให้ออกไปเขียนกระดานเราก็ไปเขียนกระดาน

ทั้งที่ครูครูตู้ที่อยู่ในทีวีเห็นไหมไม่เห็น
นายขวัญแก้ววัชโรไทยประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกล
ผ่านดาวเทียมเคยให้สัมภาษณ์ว่า

วันหนึ่งรับสั่งว่ามีคนพูดว่า
การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมสอนเร็ว
เด็กต่างจังหวัดฟังไม่ทันไม่รู้ว่าพูดอะไร
รับสั่งให้ทำคู่มือพระราชทาน
ส่งให้โรงเรียนทั่วประเทศกว่า สามหมื่น แห่ง
ทำให้ครูปลายทางมีเวลาเตรียมการสอน
เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการเรียนมากขึ้น
จนสามารถเปลี่ยนชีวิตของเด็กด้อยโอกาสจำนวนมากให้ประสบความสำเร็จ
ก็เลยอยากเน้นในเรื่องของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
เพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนชีวิตปุ่มมาแล้วมันเปลี่ยนชีวิตสุวิมลมาแล้ว
จากเด็กธรรมดาคนนึงที่แบบอยู่บ้านนอกครอบครัวยากจน
จนตอนนี้เป็นดรสุวิมล

ถ้าพี่ไม่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทย
ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เมื่อจบการศึกษาสุวิมลมีโอกาสเข้าทำงาน
มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
สถานที่ที่เคยมอบโอกาสให้กับตัวเอง
จึงรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้ทำงาน
เพราะคิดว่าเป็นงานที่ส่งคุณค่าที่สุดในชีวิต

เพราะเราเองเนี่ย ทราบซึ้งแล้วก็สำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานทุกงานที่เราทำค่ะ
เราถือว่าเราทำเพื่อถวายพระองค์ท่าน

เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน
ที่เราแบบโชคดีแค่ไหนนะที่ฉันเกิดบนแผ่นดินไทย
แล้วฉันได้เรียนหนังสือไหมฉันไม่มีเงินสักบาท
ฉันก็ได้เรียนหนังสือฉันได้ทุน
แล้วก็ที่สำคัญฉันได้ทำงานที่แบบทรงคุณค่า
ให้คุณค่ากับคนอื่นนะคะ
นี่น้ำเย็นนะ นี่น้ำร้อน
นี่คน คนก็ เกือบ เกือบละลายหมดนะ
ละลายไม่ เกือบหมด
อันนี้ คนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ละลาย

ไอ้น้ำคืออากาศ
มันอิ่มตัวด้วยเกลือคือน้ำ

สมมติว่าเกลือเป็นนามนะใจ
ในนี้มีน้ำเราจับไม่ได้

ทรงสอนนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
เรื่องการดูแลปรับปรุงคุณภาพดิน

ไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่า
เมื่อวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า
และทรงสอนเรื่องฝนหลวงเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน
ยังอาคารทรงงานปฏิบัติการฝนหลวงท่าอากาศยานหัวหิน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
ทรงแสดงแผนภูมิที่ทรงวาดและภาพถ่ายฝีพระหัตถ์
เพื่อเป็นสื่อการสอนให้แก่นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล
โดยออกอากาศในรายการศึกษาทัศน์ในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ซึ่งเป็นรายการสารคดีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระราชทานแก่นักเรียนและครูโรงเรียนวังไกลกังวล
เดินทางไปทัศนศึกษานอกสถานที่
เพื่อหาความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น
ในเรื่องภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและศิลปะแขนงต่าง

ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวในโลกที่ทรงสอนนักเรียนในลักษณะเช่นนี้
จึงเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างแก่นักเรียน
และครูโรงเรียนวังไกลกังวลและทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ